ข่าวนี้ค่ะแล้วก็ค่อยพิจารณากันไปนะครับ
เพราะว่าเป็นลักษณะข่าวที่เรานำเสนอแล้วก็เตือนกันบ่อยครั้ง
โดยเฉพาะหน้าฝนช่วงน้ำหลากแบบนี้เนี่ย
อย่าไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวได้แต่ไม่ควรลงไปเล่นข้างใน
ถูกไหมลงไปเล่นในสระอย่างนี้ไม่ควร
เพราะเจ้าหน้าที่เองเขาก็มีการติดป้ายเตือนเอาแล้วนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเกิดเป็นเหตุสลดขึ้นที่น้ำตกแม่กาสา

คือมีกลุ่มโค้ดแล้วก็นักกีฬากลุ่มหนึ่งจากโรงเรียนกีฬา
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเขารวมกลุ่มกัน

แล้วไปซื้อของก่อนไปซื้อลูกชิ้นขนมนมเนยเนี่ยนะคะ
ไปเจอกับแม่ค้าแม่ค้าก็เตือนแล้วว่าอย่าลงไปเล่นนะ

หันมาบอกกับแม่ค้าบอกว่าไม่เป็นไร
ผมเป็นนักกีฬาผมร่างกายแข็งแรง
นี่ไงฉันเลยบอกว่ามันเกิดจากความประมาทถูกไหม ค่ะ
ฟังสักนิดหนึ่งแล้วก็คิดให้เยอะว่า
สิ่งที่เขาเตือนมันคือเรื่องจริงถูกไหมฮะ
แล้วก็ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
แม่ค้าคนหนึ่งที่ก็เป็นคนเตือนนั่นแหละ
ชื่อว่านางอนงสายบัวอายุห้าสิบสองปี
วันนี้นำของเส้นไหว้เนี่ย
ไปไหว้น้องนะไปไหว้น้องคนนี้นะ
น้องที่เสียชีวิตชื่อว่าเด็กชายชัดชัย
ฉัดสุภาพงศ์อายุสิบสองปี
แม่ค้ารายนี้บอกว่าเอาเส้นไหว้ไปไหว้เนี่ย

แล้วก็ภาพเมื่อวานมันยังติดตา

บอกว่าภาพติดตาคุณผู้ชมจะเห็นเมื่อสักครู่นี้
เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ดึงร่างน้องออกจากท่อ

อะเนี่ยคุณผู้ชมคือน้ำตกแห่งนี้เนี่ย
มันอยู่ในการดูแลของนิคมสหกรณ์แม่สอด
มีแม่ค้าจากร้านอาหารสี่รายนะคะ
ช่วยกันออกเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นค่าปรับปรุงสถานที่
แล้วก็ช่วยกันทำฝ่ายคอนกรีตสูงสักประมาณเมตรครึ่ง
เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงหน้าแรง
ทีนี้จุดเกิดเหตุเนี่ยน้ำตกแม่กาสาเนี่ยนะคะ
น้ำตกชั้นแรกจากจำนวนสี่ชั้น
สร้างขึ้นมามีสระสองชั้น
ชั้นแรกเนี่ยเป็นสระสำหรับผู้ใหญ่อันนี้ก็จะลึกหน่อย

อันนี้จะรับน้ำมาจากแหล่งธรรมชาติ

จะได้ง่ายต่อการเข้าใจมากขึ้น

ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยจะมองเห็นปากท่อนะ

เป็นช่วงน้ำป่าไหลหลากลงมาแรงเนี่ย

มันจะล้นสระจนทำให้มองไม่เห็นปากท่อ

ก็บางคนที่เขาไม่รู้เนี่ยก็จะไม่รู้ว่าบริเวณนั้นมีท่อด้วย ค่ะ
ส่วนท่อดังกล่าวเนี่ยจะฝังระนาบเดียวกันกับ
พื้นสระหน้าน้ำตกยาวสักประมาณสี่เมตร
เส้นผ่าศูนย์กลางคือสี่สิบเซนติเมตร

ใช่ก็นี่ไงถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าช่วงน้ำหลาก

ถ้าไปเผลอเหยียบเนี่ยก็คือ หลุดลงไปเลย หลุดลงไปเลย

ทีนี้วันดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชม

วันศุกร์เนี่ยเขาจะมีการเปิดท่อแล้วก็ล้างสระ

แต่มันเป็นคราวเคราะห์ของน้องคนที่เสียชีวิตจริง
ปรากฏว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยปกติล้างสระเสร็จ

แต่ปรากฏว่าวันนั้นไม่ได้ปิดเพราะอะไร

น้ำฝนมันมาเยอะน้ำป่ามันก็มาเยอะ
ตกเยอะอะเนอะ ใช่เขาก็เลยเปิดท่อไว้เพื่อระบายน้ำ
แต่ปรากฏว่ามันไปมีเศษไม้เศษต่างนี่นะคะ
ติดอยู่ในท่อส่วนปลาย
มันไปอุดไว้มันไปอั้นไว้
ทีนี้น้องตกลงไปในท่อออกสู่ปลายไม่ได้
น้องก็เลยไปติดอยู่ตรงนั่นแหละเศษกิ่งไม้
ทำให้เสียชีวิตในที่สุดเนี่ยนะคะ
คือแม่ค้ารายนี้บอกว่ามันเป็นคราวเคราะห์ของน้องจริงนะ
ถ้าเกิดว่าเศษกิ่งไม้ไม่มีเนี่ย
น้องอาจจะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้
ทีนี้คุณอนงซึ่งเป็นแม่ค้าเนี่ยเล่าต่อบอกว่า
วันเกิดเหตุผู้ตายพร้อมกับโค้ดมาซื้อลูกชิ้นทอด

วันนี้ไม่ค่อยอยากจะมาเลยแต่ก็มาจนได้
แล้วผู้ตายเป็นคนถือลูกชิ้นทอดเนี่ยนะ
ถาดลูกชิ้นทอดเนี่ยเตือนไป
ซึ่งแม่ค้าบอกว่าก็เตือนแล้วนะตอนนั้นบอกว่า
น้ำไหลเที่ยวไม่ต้องลงไปเล่นน้ำนะ
คุณอนงเป็นแม่ค้าบอกแบบนี้นะคะเตือนแล้ว
แต่ปรากฏว่าครูซึ่งเป็นโค้ชหันมาบอกว่า
ผมแข็งแรงเพราะผมเป็นนักกีฬา
หลังจากนั้นค่ะไม่ทันขาดคำเตือน
ไม่ทันสิ้นสิ้นเสียงคำเตือนวิ่งกันหน้าตาตื่นเลยนะคะ
มาถามว่าปลายท่อเนี่ยมันออกทางไหน
ก็น้องลงไปติดแล้วไงเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ชุนละมุนวุ่นวายค่ะ
โดยน้ำตกแม่กาสาเนี่ยนะคะ มีป้ายเตือนแล้วนะ
ป้ายเตือนระวังจมน้ำนักท่องเที่ยวนิยมมาพักผ่อนในช่วงวันหยุด
แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าไอ้สระแห่งเนี้ย
น้ำตกแม่กาสาเนี่ยไม่นิยมลงไปเล่นน้ำในช่วงฤดูฝน
เพราะว่าน้ำมันมากแล้วก็น้ำมันแรงด้วยเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมส่วนศพน้องตอนนี้นะคะอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอด
จากว่าเป็นวันหยุดญาติเองก็ต้องมีการรับศพในวันพรุ่งนี้นะคะ